คุณผู้ชมครับในส่วนของบ้านเราเองตอนนี้เนี่ยนะครับ
แน่นอนเรื่องของพาคนไทยกลับบ้านดำเนินต่อเนื่อง
ผู้รอดชีวิตนะครับคนบาดเจ็บคนที่เป็นตัวประกันสิบเจ็ดชีวิตนะครับ
อยู่ในพื้นที่ฉนวนกาซ่าเห็นบอกว่าล่าสุด
อิสราเอลบอกว่าตัวเลขของตัวประกันเหมือนจะเพิ่มอีกแล้วนะ
จะเป็นสองร้อยเศษอีกแล้ว นอกจากนี้ครับยังมีครอบครัวคนไทยที่ยังไม่ได้ข่าวนะครับ
ว่าลูกตัวเองเนี่ยนะครับไปทำงานอยู่ที่นั่นเนี่ยเป็นตายร้ายดีอย่างไรครับ
คุณแม่ท่านนี้ที่กำแพงเพชรเช่นเดียวกันครับบอกว่า ไม่ได้ข่าวลูกชายมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ
ครั้งสุดท้ายลูกบอกว่ามีระเบิดยิงข้ามหัวนะครับเนี่ยวอนรัฐบาลช่วยพาลูกชายกลับมาทีครับ
ตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ
คุณแม่ของแรงงานไทยท่านนี้ครับคุณป้าสุพิน เป็นชาวบ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอคลองลานที่กำแพงเพชรนะครับ
เล่าทั้งน้ำตาครับบอกว่าลูกชายนั้นชื่อว่านายมานัทอยู่รองอายุสามสิบสี่ปีครับ
ไปทำงานเก็บมะเขือเทศตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังเกิดสงครามนั้นแม่ได้คุยกับลูกครับวันที่สิบเอ็ดตุลาคมคือนานมาแล้วนะครับ
ตั้งแต่ตอนเกิดสงครามใหม่สัก สี่ห้า วันแรกนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยสิบเอ็ดตุลาคมเป็นครั้งสุดท้ายที่คุยกัน
ลูกชายบอกว่าหลบอยู่ในป่าแล้วมีเสียงปืนเสียงระเบิด
ตอนนั้นครับสิ่งที่มีประทังชีวิตมีแค่น้ำหนึ่งขวด
แล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปห่อเดียวฮะพี่เต้นคุณผู้ชม
ลูกชายบอกว่าทหารอิสราเอลน่าจะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
รออพยพไปอยู่พื้นที่ปลอดภัยตอนนี้ลงทะเบียนรอกลับไทยเรียบร้อย
ก็ติดต่อลูกชายไม่ได้อีกเลยตอนนี้เครียดมาก
เป็นห่วงลูกชายมากมากค่ะคุณสุพินนะครับบอกว่าดูทีวีทุกวันครับ
เช็ครายชื่อแรงงานไทยที่กลับถึงไทยทุกวัน
ไม่เจอชื่อลูกชายเลยครับติดต่อหน่วยงานไหน
ก็รับปากว่าจะดูให้แต่ก็ไม่มีใครติดต่อกลับมา
ตอนนี้ร้อนใจมากนะครับไม่รู้ลูกชายนั้นเป็นตายร้ายดีอย่างไร

ขอให้ทางรัฐบาลช่วยพาลูกชายกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
ว่าแม่ผมหลบอยู่ในป่ามันเขากำลังต่อสู้กันเขากำลังลบกันลูกปืนข้ามหัวผมไปมาไปมาเลยว่าอย่างนี้ลูกชายบอกแล้วตอนนี้บอกว่าวันที่สิบเอ็ดบอกว่าแม่ทหารอิสราเอลเขารักษาคุ้มครองผมอยู่นะ
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหลังจากวันที่สิบเอ็ดก็ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
อยากจะให้รัฐบาลช่วยเหลือให้ลูกชายกลับมาบ้านที่กำแพงเพชรจ้ะ
กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยค่ะตอนนี้ต้องกินยาทุกวันเลยค่ะ
จิตใจย่ำแย่มากค่ะตอนนี้เป็นพ่อเป็นแม่ห่วงลูกชาย

ชื่อนายมานัทอยู่รองอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
ไปทำงานที่อิสราเอลตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยไปทำงานที่เขาบอกเป็นสวนมะเขือเทศนะไปเก็บมะเขือเทศนะครับ
แต่ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะว่าอยู่เมืองไหนอะไรยังไง